อยากให้ดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะคุณ
โอ้โหหลายคนเนี่ยพุ่งเป้าเดินทางไปที่เนี่ยค่ะ
คุณดูนะไปรอคิวกันเขารออะไรกันค่ะ
ที่วัดหนองค้อบ้านค่ายจังหวัดระยอง

รอคิวจับสลากซื้อใบจองวัตถุ

แล้วก็รูปหล่อองค์หลวงปู่ทองสุก
หรือหลวงพ่อทองสุกรัฐเมโทคุณ
รุ่นที่ระลึกสร้างหอระคัง

คือหกธันวาคมวันเดียวไง
จองเพียงวันเดียวทุกคนก็แห่กันไปแบบนี้นะคะ
แล้วแต่ละคนไม่มีใครได้สิทธิพิเศษนะคะ
ทุกคนเท่าเทียมกันต้องจับสลากเสี่ยงดวงเท่านั้นนะคะ
ว่าจะได้จองวัตถุมงคลชนิดไหน

ซึ่งมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะหรือว่าเนื้อทองแดง
บางคนจับสลากได้บูชาหลวงปู่ทองสุกเนื้อทองคำ
ปรากฏว่าคุณ เซียนพระมาดักรอเลยจ้ะ ครับ
ขอซื้อใบจองนะคะ ถึงตีนบันไดสาราการประเรียนเลยนะคะ
เสนอราคากันหลักหมื่นบาทตั้งแต่สามหมื่นถึงแปดหมื่นบาท
ซื้อใบจองคือปกติเนี่ยจับสลากใบจองเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์นะ
แต่เซียนพระมาดักรอเพราะว่าเขามาไม่ทันไง
มันหมดไปแล้วนะคะก็เลยให้ราคาสูงเหมือนลักษณะคือ
ซื้อตัวผีหน้าสนามบอลนะคะ
ถามว่าทำไมผู้คนอยากจับจองวัตถุมงคล นั่นสิอันนี้อยากรู้
ก็เนื่องจากว่า หลวงปู่ทองสุขท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิม
วัดละหารไร่เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดระยองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ท่านได้สร้างวัตถุมงคลรุ่นแรกแล้วก็โด่งดังนะคะ
ครับก็คือโด่งดังในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับ
แล้วก็ความแคล้วคลาดจนเป็นที่รู้จักไปทั่วสารทิศนะครับ
เซียนพระเนี่ยต่างแห่มาหาเช่าบูชากันจนทำให้ราคาเหรียญรุ่นแรกเนี่ย
พุ่งสูงไปหลักแสนบาทแล้วครับส่วนวัตถุมงคลรุ่นที่เปิดให้จองนี้นะครับ
เป็นรุ่นที่สามแล้วของหลวงปู่ทองสุขยังเน้นเมตตามหานิยมเหมือนเดิมฮะ